ส่วนในช่วงนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันบ้างครับ
บิเซนเต้ลิซาลาซูอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสและบาเยิร์นมิวนิก
พร้อมด้วยบริษัทสปอร์ตไทยบาเวเรียจำกัด
ร่วมคัดเลือก สิบห้า นักเตะเยาวชนไทยในโครงการ

ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ที่สนามกอล์ฟบุรพาจังหวัดชนบุรี

โดยประเภทชายแชมป์เป็นของธนรัฐศรีสถาพร
สกอร์ สอง วันที่ สาม อันเดอร์พาร์
สกอร์รวม สอง วัน สี่ อันเดอร์พาร์
สนามต่อไปแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนนี้ครับ
ด้านนายวรพฤษพรประพากรรมการบริหารบริษัทเอพีฮอนด้าจำกัด
เป็นประธานเปิดการแข่งขันสปทเอพีฮอนด้าวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีปีที่ สิบสาม
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สนามฟุตบอลการกีฬาแห่งประเทศไทย
ชิงแชมป์ประเทศไทยปีนี้นะครับมีทีมที่ผ่านเข้ารอบ สามสิบ ทีมจาก สี่ ภาค
จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน ซึ่งแต่ละทีมจะต้องผูกขาติดกันและวิ่งเป็นระยะทาง ห้าสิบ เมตร
โดยไม่ล้มวิ่งได้สองครั้งนะครับทีมที่ทำเวลาดีสุดจะเป็นผู้ครองแชมป์ครับ